ชวรวิหาร วันนี้พุทธศาสนิกชนเดินทางไปร่วมงานสงกรานต์เป็นจำนวนมาก
เพราะว่าที่วัดนี้มีกิจกรรมแบบไทย
เป็นการลดปริมาณการใช้น้ำในช่วงเทศกาลสงกรานนะคะ

ติดตามได้จากรายงานสดของคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะ

ช่วงสายแบบนี้ทางวัดก็มีการจัดเตรียมกิจกรรม
เอาไว้รองรับประชาชนที่จะเดินทางมาทำบุญเนื่องในวันสงกรานเป็นจำนวนมากนะคะ
และยิ่งช่วงเวลาตกบ่ายขึ้นมาก็จะมีผู้คนมาจำนวนมากค่ะ
การจัดกิจกรรมของวัดในครั้งนี้นะคะก็มีกิจกรรมมากมาย
โดยทางวัดนั้นก็ได้เตรียมพร้อมและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนไว้เป็นอย่างดีค่ะ
หลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์เก้ารูป
บริเวณสาราพระราชศรัทธาภายในสวนป่าวัดปฐุมวนารามราชวรวิหาร
และร่วมฟังธรรมพระเทศนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จากนั้นก็ออกมาทำบุญไหว้พระส่งน้ำพระเสริมองค์จำลอง
และพระพุทธปฏิมากรโบราณเป็นจำนวนมาก
จุดเด่นของการส่งน้ำของวัดนี้นั่นก็คือการใช้ดอกบัวส่งน้ำพระ
ช่วยประหยัดน้ำในช่วงหน้าแล้งด้วยสมกับชื่องานสงกรานวิถีไทย
ใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัยนะคะ
ขณะที่บรรยากาศการขนทรายเข้าวัดและก่อเจดีไซน์นั้น
ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่นิยมทำกันในช่วงสงกราน
ตามความเชื่อโบราณนั้นก็คือเมื่อเราเดินทางมาที่วัด
เท้าเราก็จะติดดินติดทรายออกไปด้วย
ฉะนั้นเมื่อถึงปีใหม่ไทยก็ต้องนำทรายมาถวายวัดคืน
เพื่อเป็นการชำระหนี้สงฆ์นะคะ
โดยทางวัดก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ด้วยการจัดทรายเป็นชุดชุดละเก้าสิบเก้าบาท
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นที่นิยมทั้งครอบครัว

ก็แต่งชุดไทยมาเที่ยวสงกรานและทำบุญที่วัดด้วยค่ะ
เป็นสิ่งที่อยากจะปลูกฝังนะคะ

สังคมเราไปก้าวไปไกลมาก
ดังนั้นเราอยากจะปลูกฝังให้เด็กเล็กอย่างนี้ค่ะ
ได้เข้ามาสัมผัสในเรื่องของวัฒนธรรมไทย
เขาจะได้รู้ว่าคนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย

และอย่างหนึ่งการที่พามาก่อเจดีไซน์เนี่ย
ก็เป็นการที่จะได้สัมผัสกับในเรื่องของดินทรายนะคะ
เพราะว่าความเชื่อที่โบราณว่ากันว่า

ก็คือเอาทรายในวัดเนี่ยออกไปกัน
ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะขนทรายต่างเข้ามา
แล้วก็เพื่อที่จะไปบูรณะในเรื่องของการทำโบสถ์ทำศาลาต่างๆนะคะ

เช่นศักระพระสายซึ่งประดิษฐานในพระอุโบสถ

พระพุทธรูปสามพี่น้ององค์จำลองหน้าพระอุโบสถ

หรือพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต
รวมถึงพระเจดีวัดปฐุมวนารามและเรือนพระศรีมหาโพ
ซึ่งถือว่าเป็นหน่อเดียวกับพุทธคยา
ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนมาขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงวันสงกรานด้วยนะคะ
และทางวัดก็จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง

ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาจนถึงยี่สิบนาฬิกาค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้จะมีคณะทูตานุทูตจากประเทศต่าง

ถือว่าเป็นกิจกรรมประจำปีที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดเตรียม
เพื่อเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย
รวมถึงสารสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศด้วยนะคะ
ต้องขอประชาสัมพันธ์สำหรับประชาชนท่านใดที่สนใจ
จะเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดปฐุมวนารามแห่งนี้
เดินทางมาโดยรถสาธารณะจะสะดวกที่สุดนะคะ
เพราะว่าทางวัดนั้นใช้สถานที่ในการจัดงาน
จึงไม่สามารถที่จะรองรับรถส่วนตัวได้
แต่ถ้าหากต้องนำรถมาจริงนั้นก็สามารถไปจอดได้
ที่ศูนย์สรรพสินค้าโดยรอบนั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศของงานสงกรานวิถีไทย
ใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัยค่ะ
สุภานีโคชพันธ์สมโพธรายงานสดจากวัดปฐุมวนารามค่ะ

ใครที่เดินทางคุณสุภานีย้ำว่า
เดินทางไปด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ

แต่ถ้ากลัวเปียกก็นั่งรถตุ๊กอะไรก็ได้
เพราะว่าแม้ว่าถนนกรุงเทพจะโล่ง